วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับการเดินทางไปประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่หัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากที่รับข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย โดยเฉพาะเรื่องของที่มาของสวสว
สรรหา สองร้อยห้าสิบ คน แต่ว่า สองร้อย คนนี่มาจากการสรรหา ของคณะกรรมการ ก็ทำงานกันต่อเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคณะกรรมการที่จะมาสรรหาครับ
ถูกต้องครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพิจารณานอกสถานที่นะครับได้ข้อสรุปว่าทางด้านของคณะกรรมการสรรหาสวนั้นจะมีจำนวนทั้งหมดเก้าคนครับ
ค่ะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญระบุนะคะว่าข้อสรุปดังกล่าว
ไม่ได้เขียนห้ามให้คสช.มารับหน้าที่นี้แต่เชื่อว่าคสช.เองจะไม่ทำให้ตัวเองถูกข้อครหาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็พร้อมที่จะชี้แจงกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หลังจากที่ไม่ได้ปรับแก้ในบทเฉพาะการตามข้อเสนอค่ะ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทเปิดเผยว่า
การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูลในบทเฉพาะการประเด็นสวสรรหาช่วงเปลี่ยนผ่าน
ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคณะกรรมการสัญหาสวให้มีจำนวนเก้าคน
มาจากผู้มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆและต้องเป็นกลางทางการเมือง
ขึ้นอยู่กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชคัดเลือก
โดยข้อสรุปนี้นะคะไม่ได้ห้ามให้คอสชเป็นกรรมการสรรหา
แต่เชื่อว่าขอสชจะไม่รับหน้าที่นี้รวมถึงไม่เข้ามาดำรงตำแหน่งสว.
และคงไม่อยากสร้างข้อคอรหาให้กับตัวเองค่ะ
ส่วนประเด็นที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยังต้องการให้เว้นหกที่นั่งสวให้กับผู้นำเหล่าทัพนั้น
นายมีชัยระบุนะคะว่าถึงกรทจะไม่กำหนดชัด
แต่ก็สามารถแต่งตั้งได้อยู่แล้ว ดังนั้นจึงเชื่อว่า
จะสามารถทำความเข้าใจกับพลเอกประวิทย์ได้
รวมทั้งประเด็นที่อยากให้สวมาจากการสัญหาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน

ทั้งหมดมันก็อยู่ที่เหตุผลแล้วก็เราก็อธิบายเหตุผลที่เราคิดไอ้ท่านฟัง
ท่านฟังแล้วท่านก็คงเข้าใจแล้ว
ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรง คนกันเอง
สำหรับการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่
เพื่อพิจารณาทบทวนร่างรัฐธรรมนูลเบื้องต้นรอบสุดท้าย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะคะ
วันนี้ในช่วงเช้าได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา

โดยไม่ได้นำประเด็นในบทเฉพาะการช่วงเปลี่ยนผ่าน
ตามข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายมาหารือ
เพราะคาดว่าได้ข้อสรุปทั้งหมดแล้วค่ะ
สำหรับการพิจารณา
สำหรับการพิจารณาในช่วงเช้าก็ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ซึ่งในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการแถลงความชัดเจนจากทีมโฆษก
ซึ่งคาดว่าจะเป็นประเด็นภาพรวมรายละเอียด
เกี่ยวกับการปรับแก้บทเฉพาะการของแม่น้ำสี่สายค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ